คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของการช่วยเหลือสิงสารสัตว์กันบ้างดีกว่า
ใครที่เลี้ยงแมวจะรู้ดีมันชอบปีนป่ายขึ้นที่สูง
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเพราะฉะนั้นถ้ามันสูงขนาดนี้บางทีลงไม่ได้
เราก็ต้องไปช่วยมันครับ

วันหลังไม่ต้องนะดูแลตัวเองให้ดี

คือบางทีนะเก้าอี้มันก็ไม่รักดี อ่า
ขยับไปขยับมามันคงผิดองศานั่นแหละ
ก็เลยทำให้คนที่ขึ้นไปช่วยน่ะพลั้งพลาด
ร่วงลงมาแบบนี้แต่ยังดีขาลงนะ

ถ้าช่วยแบบนี้ไม่ต้องช่วย

คือแมวมันขึ้นได้มันลงได้
ตัวนี้เป็นแมวเซเลปด้วยนะคุณชนะ

ไอ้เอมเนี่ยสร้างปัญหาตลอดเลย

ดังมากจริง